ไปดูกันต่อเรื่องของเหตุสลดบ้างนะคะมีรถบรรทุกถังน้ำมันเปล่า
แต่ไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์แล้วรถจักรยานยนต์คันนี้คือมากันสี่แม่ลูก
เสียชีวิตเลยสามศพและสาหัสอีกหนึ่ง
และในจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าเศร้ามากเพราะว่าเป็นหนูน้อย
วัยเพียงแค่สามเดือนเองนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จุดยูเทิร์นเกาะยายฉิม
ถนนเพชรเกษมหมู่ห้าตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานที่ประจวบค่ะ
อยู่หน้าสพบางสะพานเลยนะคะก็ไปพบรถจักรยานยนต์
ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินทะเบียนกไก่มมรอเรือสามศูนย์เจ็ด
ปปขอไข่ค่ะสภาพคือถูกชนเสียหายยับเยิน
ติดอยู่กับแบรีเออร์กั้นถนนข้างถนนฝั่งขาล่องใต้นะคะ
และไปพบเด็กหญิงโฟกัสสัญชาติเมียนมาอายุหนึ่งปีนอนคว่ำหน้า
หายใจรวยรินแล้วค่ะกู้ชีพโรงพยาบาลบางสะพาน
เร่งทำ ซี พี อาร์ แล้วก็ส่งโรงพยาบาลก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ห่างออกไปพบร่างหญิงสาวชาวเมียนมาร์ไม่ทราบชื่อ
แล้วก็นามสกุลอายุประมาณสามสิบปีก็เป็นแม่ของน้องโฟกัสเนี่ยค่ะ
สภาพคือกระดูกแขนขาหักผิดรูปนอนเสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำเนี่ยนะคะ
ใกล้รถจักรยานยนต์ นอกจากนี้ยังพบรถบรรทุกหกล้อยาว
ทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งหก สมุทรสาคร
บรรทุกถังน้ำมันเปล่ามาเต็มคันแบบนี้ค่ะคันนี้นะคะ
พุ่งข้ามยูเทิร์นมายังฝั่งขาล่องใต้ห่างจากจุดกลับรถไปประมาณ สามสิบ เมตร
ตรงกลางถนนเพชรเกษมพบร่างเด็กหญิงปลายฟ้าสัญชาติเมียนมาอายุสามเดือนเสียชีวิตคาที่
ใกล้กันพบนางสาวพิวซาอูสัญชาติเมียนมาอายุสิบแปดปี
แม่ของเด็กหญิงปลายฟ้านอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่นะคะ
ที่เร่งนำส่งโรงพยาบาลบางสะพานค่ะ จากการสอบสวนนายธนพลสมกำลังอายุ
สามสิบสองปีซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุก ก็เล่าว่าเขาเดินทางไปรับถังน้ำมันเปล่า
จากจังหวัดสงขลาจะไปส่งให้ที่กรุงเทพค่ะพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จักรยานยนต์คันนี้ตัดหน้าระยะกระชั้นชิดจะกลับรถยูเทิร์น
ทำให้รถบรรทุกที่วิ่งมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทันพุ่งเข้าชนอย่างจัง
และลากรถจักรยานยนต์พุ่งข้ามยูเทิร์นมาที่ถนนอีกฝั่งตำรวจนะคะ
ก็แน่นอนต้องเก็บหลักฐานดำเนินการสอบสวนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป
เพื่อจะได้ดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะ โอ้โหซ้อนกันมาได้ตั้งสี่คนสี่ ชีวิต ใช่ ค่ะ
และเท่ากับว่ามีเด็กเล็กขวบนึงกับสามเดือนที่เสียชีวิตแล้วแม่ของเด็กคนหนึ่งก็ตายด้วยนะคะ